ไปดูอีกหนึ่งเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในงานวันเด็กเหมือนกัน
ปรากฏว่ามันเกิดเหตุก็คือเครื่องยนต์มันดับกลางอากาศ
แล้วตกลงมาแต่โชคดีมากเลยนะคะ
มันไปตกค้างอยู่บนยอดของต้นปาล์มน้ำมัน
แล้วก็นักบินไม่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เด็กก็ตกใจค่ะ
โดยตำรวจที่โรงพักหลังสวนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งเข้าช่วยเหลือเหตุ
ตอนนั้นเนี่ยกำลังจัดงานวันเด็กเลยค่ะ
แล้วก็จุดที่จัดเนี่ยนะคะ
เป็นพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันขนาดใหญ่อยู่ใกล้กับสวนปาล์มน้ำมันขนาดใหญ่
แล้วบริเวณต้นปาล์มน้ำมันก็มีความสูงประมาณสักสิบสองเมตร
ตอนที่ไปพบพบนายสถาพรรักบำรุงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่นะคะ
นี่แหละแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเข้าไปเร่งให้ความช่วยเหลือ
รวมถึงต้องเอารถกระเช้าที่ความสูงประมาณ สิบห้า เมตร
ขึ้นไปช่วยเหลือนายสถาพรให้ลงมาได้อย่างปลอดภัย
คุณดูสิค้างอยู่ตรงยอดเนี่ยค่ะรถกระเช้าก็เข้าไปช่วยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามนายสถาพรก็เล่าให้ฟัง
บอกว่ากลุ่มพารามอเตอร์หลังสวนมีการนำพารามอเตอร์สามลำ
มาบินโชว์ในงานวันเด็กของอบตจัดขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยกำลังโชว์อยู่ แต่ว่าเครื่องพารามอเตอร์มันเกิดแบบ
ใช่แล้วนายสถาพรก็พยายามที่จะบังคับให้ร่อนลงจอด
ที่บริเวณลานโล่งกลางสวนปลามนะคะ
โชคดีมากดูสิพอลงมานะเพื่อนกอดเลย

ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกแหละ

มันก็เลยไปค้างอยู่บนยอดปามที่มีความสูง สิบสอง เมตร
ทีนี้ก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือกัน
แต่ก็ตัวเครื่องพารามอเตอร์ก็พังเสียหาย
มูลค่าของเครื่องก็ประมาณหนึ่งแสนบาท

เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนวันเด็กปีที่แล้วนะคะ

แล้วก็ตอนนั้นมีนักบินเสียชีวิตนะคะ